คุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะเช้ามืดสักตีสี่ตีห้าก็ได้
มันยังมืดอยู่เนอะ คนไม่ค่อยพลุกพลาดเงียบหน่อย มืดอยู่
คุณผู้ชมไปที่ถังขยะ คือบางคนมีอาชีพเก็บของเก่าขายใช่ไหม แล้วยังไง อ่า
เก็บขวดบ้างเก็บรังกระดาษบ้างไปชะโงกดูที่ถังขยะถังหนึ่ง
ขาคนโผล่ขึ้นมาแย้งแทบแทบเท่าหน้าเลยค่ะ เป็นขาคนสองท่อนถูกหั่นอยู่ในกระสอบ อ่า
ทิ้งถังขยะแบบนี้วิ่งไม่วิ่งคะ ฆาตกรรมอำพรางแน่แน่
โทรแจ้งตำรวจเลยอะวิ่งเตลิดไปหมดเลยคุณผู้ชมลองไปฟังดูนะมันเกิดอะไรขึ้นโหดเหี้ยมอะไรขนาดนี้อะ
น่าจะหุ่นแล้ว หุ่น เออเปิดเปิดเลยเปิดเลย โอ้โหขาหุ่น ทำเป็นขาผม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

ตรงนี้คือซอยนเรสวนสามตำบลหอรัตนชัยในอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
กู้ภัยนี่บึงรถกันมาแทบไม่ทันเลยค่ะหลังจากบอกว่าน่าจะมีการฆ่าหันศพฆาตกรรมอำพรางเนี่ย
มากันพร้อมรถพยาบงพยาบาลเลยมากันหมดเลย
มาถึงปุ๊บก็เจอถังขยะอยู่หลายใบจนเจอถังที่มีถุงกระสอบปุ๋ยมุ้งสีชมพูแล้วก็ท่อนขาช่วงปลายนิ้วเท้าโผล่ออกมาแบบนี้
และประเด็นมันไม่ใช่แค่นั้นไงพี่อุ๋ยมันมีบัตรประชาชนของผู้หญิงตกอยู่ข้างถังขยะด้วย
เป็นใครไม่คิดอะใช่ไหมแต่ก็อย่างที่บอกค่ะเคราะห์ดีที่ไม่ใช่ขาคนแต่เป็นขาตุ๊กตาส่วนบัตรไม่เกี่ยวข้องนะคะ

ตอนแรกคิดว่าเป็นศพแล้วเพราะคือโผล่มาแต่ขาอย่างเดียวครับ

ครับคือเห็นนิ้วหมดเลยคือนึกว่าเป็นคนแน่นอนเลยแล้วคือ
อย่างหนึ่งมีบัตรประชาชนด้วยครับ อันนี้เป็นตุ๊กตายาง
ใช่ครับเป็นตุ๊กตายางครับเวลาจับดูก็รู้
ว่าเป็นตุ๊กตายางอยากฝากบอกคนทิ้งยังไงมั่งให้
ทำอะไรบ้างฮะให้มัน คืออยากอยากอยากให้ทำลายให้ดีก่อน
นี้อะครับ กูภัยตกใจหมดเลยใช่ไหม ใช่ครับก็ตกใจกันออกมา
กันบานแล้วประชาชนเมื่อกี้มีคนลุงมาเก็บขยะก็ตกใจ
บอกว่าเจอศพเจออะไรครับลุงก็เลยไปเลยไปเลย
ใช่ครับ ตอนนี้ลุงยังไม่รู้ แล้วลุงรู้ยังตอนนี้
มันลงไปก่อนแล้วครับอ๋อนึกว่าศพจริงใช่ครับอืม
บอกถ้าทิ้งอย่างนี้มาก็ให้เขียนอะไรมาหน่อยว่าเป็น
ตุ๊กตายางอย่าทำแบบนี้ใช่ไหมฮะใช่ครับหรือว่าทำลาย
ให้ดีกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะ
เขียนขาเขียนอะไรสักหน่อยว่าของปลอมอะไรอย่าง
หรือว่าของไม่ได้ใช้งานแล้วหรือใช้งานไม่ได้
อะไรก็ว่าไป ใจคอมันไม่ค่อยดีไงถ้าเจอแค่
ปลายเท้าโผล่มา แต่พี่กู้ภัยบอกนี่คุณลุงที่เจอคน
แรกเนี่ยแกไปก่อนเลยนะ แกแจ้งแกแจ้ง พุ่งวิ่งเลยอะ
เรื่องไว้แล้วแกไปเลยตอนนี้แกยังไม่รู้เลยนะ เพราะ
ไปแล้วแกไม่กลับมาอีกเลย คุณลุงคุณลุงดู
ไทยรัฐนิวส์โชว์นะขาหุ่นนะคะคุณลุง ป่านนี้นอนหลอน
อยู่หรือเปล่าเนี่ย นั่นน่ะสิป้าคนเก็บของเก่านะคะ
บอกว่าก็ออกมาเก็บขยะตรงนี้เป็นประจำแหละป้า
เจอบ่อยไอ้พวกตุ๊กตายางต่างเนี่ยบางทีก็ใส่ถุง
บางทีก็วางไว้แถวโคนต้นไม้แต่ป้าไม่เคยตกใจเท่า
ไหร่เพราะว่าลักษณะมันยังดูเหมือนของปลอมแต่อัน
นี้ป้ายอมรับเลยนะจากประสบการณ์คนที่เคยเจอชิ้น
ส่วนตุ๊กตายางมานักต่อนักแล้วตามกองขยะอันนี้มัน
เหมือนจริงจริงอะ ป้าก็เลยบอกว่าเออก็ทิ้งกันดีดี
ทิ้งให้รู้หน่อยว่าเป็นของปลอมไม่ใช่ขาคนจริงเบื้อง
ต้นเจ้าหน้าที่ก็เอาตุ๊กตายางยัดคืนกระสอบปุ๋ยให้
เรียบร้อยแล้วก็อย่างน้อยอาจจะผูกถุงให้เรียบร้อยเนาะ
คนจะได้ไม่ตกใจอีกนะคะ
แม่ใจหายใจคว่ำกันทีเดียว
วันนั้นก็ไปเจออยู่ที่ชายทะเลใช่ไหมชายหาด
ใช่อันนั้นมาทั้งตัวเลยค่ะขอโทษ